ติดตามไทยรัฐเจาะประเด็นกันต่อนะครับ
มาดูที่ความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันบ้างครับ
ทางด้านของคอสชออกมาขอความร่วมมือพักการเมืองครับ
เคลื่อนไหวหรือว่าทำกิจกรรมทางการเมืองช่วงนี้

ขณะที่กรกตเองก็มีการหามรือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ข้อสรุปว่าจะมีการจัดพิมพ์ร่างรัฐธรรมนุนให้แล้วเสร็จ
แจกให้กับประชาชนภายในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้
ที่ประชุมร่วมกันระหว่างคณะกรรมการการเลือกตั้ง
หรือกรกตคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
กระทรวงมหาทัยและสำนักงบประมาณ
เพื่อเป็นการเตรียมการเผยแพร่ร่างรัฐธรรมนูล
ข้อสรุปว่ากรกตจะรับผิดชอบจัดพิมพ์และเผยแพร่ร่างรัฐธรรมนูล
ฉบับเต็มพร้อมทั้งคำอธิบายสาระสำคัญด้วย
รวมทั้งคำอธิบายคำถามพ่วงประชามติ
โดยจะส่งให้ถึงเจ้าบ้านภายในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้
ส่วนเอกสารที่กรกตต้องส่งให้กับเจ้าบ้าน
ก่อนวันลงประชามติ สิบห้า วันมีจำนวน สิบเจ็ด ล้านเล่มครับ
ส่วนเวทีเผยแพร่สาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูล
ทางกรทจะร่วมมือกันกับกระทรวงมหาทัย
โดยจะมีการจัด สามสิบเก้า เวทีตามจังหวัดต่าง
โดยกรกตนั้นจะไม่จัดเวทีสดหรือดีเบต
แต่ว่าจะเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายมาอภิปราย
เท่าเทียมกันผ่านการบันทึกเทปโทรทัศน์
ด้านพันเอกปิยพงศ์กลิ่นพันธ์ทีมโคศก
คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
ระบุถึงกรณีที่ทหารเข้าไปยึดกล่อง
ยาสามัญประจำบ้านที่ติดสติ๊กเกอร์
ภาพของนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์

ที่บ้านของสมาชิกพักประชาธิปัตย์

ว่าอะไรที่ทำตอนนี้เป็นเชิงสัญลักษณ์
และอาจนำไปสู่การสร้างความสับสน

จะปฏิบัติภายใต้กรอบของกฎหมายเดียวกันนะครับ
เช่นเดียวกันกับนายกรัฐมนตรียืนยันว่า
เวลานี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม

และขอสชได้ปฏิบัติให้เห็นแล้ว
ว่าไม่ได้เลือกปฏิบัติกับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งครับ แล้วเขาจะเหตุผลว่าเขาแจกทำอะไร ทำไมประชาชนเดือดร้อนมากหรือไง หรือประชาชนไม่มีขันน้ำอาบ หรือประชาชนไม่มียา วันนี้สาธารณสุขเรามันก็ไปถึงทุกพื้นที่อยู่แล้วนะ ถ้าไม่มีจริงมาขอผมเนี่ย ก็ก็ตั้งใจให้มันเป็นประเด็น
ทุกคนก็อยากจะสร้างประเด็นกันหมดอะสร้างความสำคัญกันหมดแหละทำไมมันใกล้เลือกตั้งหรือไงฮะ ทางด้านความเคลื่อนไหวของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า
พร้อมให้ความร่วมมือกับคอสชที่จะสั่งห้ามสมาชิก

ยังมีแว่นตาปฏิทินแล้วก็ของใช้อื่น
ที่ไม่ได้มีสัญลักษณ์ในเชิงแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
เช่นเดียวกันกับพักเพื่อไทยได้มีการออกหนังสือเตือนสมาชิกพัก

โดยห้ามไม่ให้กระทำการใดที่ขัดต่อกฎหมาย
รวมถึงช่วยกันสอดส่องผู้ที่นำพักไปแอบอ้างด้วยครับ